ส่วนคุณยายท่านนี้ค่ะก็ต้องบอกว่าท่านก็รอดบุดหวิด

คนอยู่กันเยอะก็เลยช่วยเอาไว้ได้ทันค่ะ
ที่ราชบุรีตลาดน้ำดำเนินสะดวกเลยค่ะ
คุณยายท่านนี้ค่ะอายุแปดสิบสามปีพายเรือมาขายกล้วย

แต่รั่วตรงจุดที่มีคนอยู่กันเยอะ
ก็เลยไปช่วยคุณยายไว้ได้ทันค่ะ
โอ้เอายายขึ้นไปเร็ว ช่วยกันวิทย์น้ำเรือ ช่วยกันวิทย์น้ำเรือ โอ้โชคดีจริงๆ
โชคดีจริงมันอยู่ใกล้กับชุมชนพอดี

ไม่รู้คุณยายรู้ตัวหรือเปล่าว่าพายเรือที่มันรั่วมา

พี่ที่เขาอยู่บนฝั่งเนี่ยเขาก็เห็นสังเกตเห็นเนี่ยค่ะก็เลยช่วยกันวิทย์น้ำออกนะคะไม่งั้นถ้ายังพายต่อไปเรื่อยๆจมแน่ๆนะคะเจ้าของคลิปบอกว่าคุณยายเนี่ยอยู่กับพี่ชายอายุแปดสิบห้าปีแล้วก็พี่สาวอายุเก้าสิบเก้าปีขายกล้วยอะค่ะเอากล้วยมาขายที่ตลาดก็ใส่เรือพายมาแบบนี้ค่ะแต่เรือของยายเนี่ยเก่ามากๆนะคะพายไปเกยอะไรก็ไม่รู้จนท้องเรือทะลุ

อย่างที่เราเห็นในคลิปโอ้ช่วยเอาไว้ได้ทัน ครับ
ท่าเรือยุวันดาที่อยู่ในตลาดเนี่ย
อาสาซ่อมเรือให้คุณยายฟรีนะคะไม่คิดค่าใช้จ่าย
ระหว่างเรือซ่อมเนี่ย

ซ่อมฟรีนะคะแม่น่ารักมากเลย
แล้วระหว่างรอเนี่ยมีบริการเสริมด้วยนะ

กินก๋วยเตี๋ยวรอซ่อมเรือนะคะ
คลิปนี้เนี่ยแหมพอ พอลงไปในโลกออนไลน์

แสดงความเป็นห่วงคุณยายเพราะคุณยายอายุเยอะแล้ว

อยากช่วยซื้อติดต่อได้ทางไหนบ้างนะคะ

ตอนนี้เรือคุณยายใช้ได้แล้ว

ยังพายเรือได้อยู่เลยนะคะเนี่ยค่ะ